วันนี้ครับนายวิชวุฒินะครับผม
ได้รายงานว่ามีผู้พบเสื้อชูชีพเปล่าหนึ่งตัวครับ

ห่างจากเกาะเต่าออกไปประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ทะเลนะครับ
โดยพบในแนว ศูนย์สี่ และ สี่ถึง
ต่อมาเนี่ยได้สั่งการให้ที่ว่าการอำเภอกเกาะพงันนะครับ
ในส่วนหน้าประสานงานกับศูนย์นะครับ
อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชุมพร

ปรากฏว่าเสื้อชูชีพดังกล่าวใช้ในราชการของกองทัพเรือเนี่ยได้รับการยืนยันว่ามาจากเรือหลวงสุโขทัยครับที่อับปางลงนะครับแต่ไม่พบลูกเรือนะครับนะฮะเรือหลวงสุโขทัยจึงนำเจ้าหน้าที่ทำการเก็บรวบรวมนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะเต่าเพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็นำส่งคืนกองทัพเรือต่อไปนะครับซึ่งนายวิชวุฒินะฮะได้ประกาศขอความร่วมมือ
ชาวประวงเนี่ยช่วยสังเกตวัตถุที่ลอยอยู่ในทะเลในตอนนี้

ได้นะครับขณะเดียวกันครับพลเอกชัยชาญนะครับ
ช้างมงคลนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ได้เดินทางมารับฟังการบรรยายสรุปผลถึงการปฏิบัติงานนะครับ
แล้วก็ดำเนินการค้นหากำลังพลที่ยังศูนย์หายอยู่นะครับ
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับโดยหลังรับฟังบรรยายสรุปนะครับ
พลเอกชายชาญนะครับได้ฝาก ข้อข้อห่วงใยไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปยังกำลังพลแล้วก็ครอบครัวของกำลังพลกองทัพเรือครับ
ซึ่งหวังว่าจะพบผู้สูญหายแล้วก็ยังมีชีวิตนะครับด้านพลเรือเอกปกครองนะครับผม
มนฐานผลินนะครับ โฆษกกองทัพเรือก็ได้เปิดเผยว่า
ในส่วนของแผนปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือกำลังพลที่สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม นายนั้นเนี่ย
กำลังกำลังทางเรือเนี่ยยังคงดำเนินการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือในพื้นที่ที่รับมอบหมายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจุบันขึ้นลมในทะเลแล้วก็ในพื้นที่อ่าวไทยยังมีกำลังอ่อนลงนะฮะ
เรือขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยสามารถออกทะเลได้นะครับ
ทั้งนี้เนี่ยกองทัพเรือได้ประสานเครือข่ายศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตำรวจน้ำกรมเจ้าท่านะครับผม
รวมถึงสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลครับตลอดจนทางจังหวัดเนี่ย
เพื่อให้ประสานกันนะฮะกับเครือข่ายเรือประมงในทะเลนะครับ
ช่วยกันค้นหาในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งพร้อมทั้งลาดตระเวนทางเท้าในบริเวณชายหาดอีกด้วยครับ

จริงแล้วกำลังพลสำหรับเรือหลวงสุโขทัย
ณวันนี้ถ้าสมมุติเรานับกันจริงเป็นวันที่ห้าแล้ว

วันศุกร์แล้ว กำลังพลทั้งหมดที่อยู่บนเรือในวันแรกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าคน

ตอนนี้พบแล้วแปดสิบสองคน

แต่เป็นผู้รอดชีวิตเจ็ดสิบหกคนนะฮะ

มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหกคนจนผ่านไปจนถึงวันศุกร์แล้ว

ยังไม่สามารถค้นหาได้อีกยี่สิบสามคน

อย่างที่บอกเราเห็นแต่เศษอย่างเช่นเสื้อชูชีพเอ่ยเห็นแบบว่า

ค่อนข้างจะลอยไปไกลพอสมควรจากจุดเกิดเหตุ

เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีดราม่าขึ้นมาอีกหนึ่งดราม่า

นะครับคือเกี่ยวกับท่าเรือประจวบ

นะครับว่าไม่ให้เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเทียบท่า

นะฮะบริษัทจำกัดท่าเรือประจวบเนี่ย

ซึ่งวันนี้ในไทยรัฐอินสตาแกรมได้เอามาลงไว้แล้วนะฮะ

จริงแล้วคุณธนาวุฒนาชัย

ท่าเรือประจวบเนี่ยเขาชี้แจงกับสื่อมวลชนหลังจากที่

เขาบอกจากกรณีที่สังคมกล่าวหาว่า
ถ้าเรือปฏิเสธไม่ให้เรือหลวงสุโขทัยจอดเทียบท่านั้น

ในช่วงกลางวันของวันที่สิบแปดธันวาคม
ก่อนจะมาเกิดเหตุอับปรางในช่วงกลางดึกของคืนวันเดียวกัน

โดยคุณธนาวุฒิก็บอกว่าทางท่าเรือ
ทางเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยได้สื่อสารมายังเจ้าหน้าที่ของท่าเรือจริงไหม
จริงจริงเขาสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันไลน์

นะครับตั้งแต่เช้าวันที่สิบแปดธันวาคม

แต่ปรากฏว่าด้วยสภาพอากาศมีคลื่นลมแรงจัด
จึงส่งภาพถ่ายมาแล้วก็คลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ทางเรือหลวงสุโขทัยดูเนี่ย
ก่อนที่บนเรือเนี่ยจะประเมินและการตัดสินใจว่าไม่เข้าเทียบท่า
คือทางเขาประเมินว่าอ๋อคงไม่ได้เข้าเทียบท่าแล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นกระแสดราม่าวันนี้ทางท่าเรือประจวบเนี่ย

ซึ่งวันนี้ก็กลายเป็นข่าวลือที่บอกว่าเฮ้ย ถ้าให้เทียบท่ามันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่า

หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งทางท่าเรือเขาออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่า

มีการติดต่อทางไลน์ไลน์แชทยังอยู่ครบหมด

แต่เบื้องต้นยังไม่มีการเจอจริงนะฮะ

ยังไม่มีการเจอถึงขนาดว่ามีข้อความสุดท้าย นะฮะพันจ่าเอกอำนาจเนี่ยเขาส่งหาภรรยา

วันนี้ทางไทยรัฐอินสตาแกรมก็ได้ลงเหมือนกันนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยเขาส่งหาภรรยาซึ่งเป็นหนึ่งต้องยอมรับ พันจ่าเอกอำนาจพิมที

คนคนนี้ชอบช่วยเหลือช่วยเหลือคนอื่นรักลูก

ที่เรือหลวงจะอับปรางเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพตัวเองแล้วก็ทหารอีกจำนวนนึง

นะฮะที่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพเนี่ย พร้อมขอความช่วยเหลือระบุว่า ช่วยผมด้วยเรือกำลังจะจม

พิกัดศูนย์เก้าศูนย์ห่างฝั่งบางสะพานน้อยยี่สิบไมค์
นอกจากนี้ก็มีข้าวภาพที่สมมุติวันนี้เราไปเห็นกันเนี่ยก็จะมีภาพข้าวของบนเรือเนี่ยกระจัดกระจาย

หลังจากที่ครอบครัวทราบข่าวเขาก็พยายามจะติดต่อพันจ่าเอกอำนาจเนี่ยนะฮะทางไลน์ตลอดเวลา

ซึ่งเขาก็ได้ส่งไลน์กลับมาแต่ส่งเป็นรูปตัวเอง ที่สวมเสื้อชูชีพขนาดอยู่บนเรือให้กับครอบครัวพร้อมรู้ว่า
ป๋ารักแม่และลูกนะอืม
ป่าจะกลับไปหาและว่าจะจมแล้ว
โอ้โห วินาทีต่อวินาที
คือใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารกันตลอด

โดยภรรยาก็บอกว่าเขาเนี่ยทางทางทางฝั่งเมียเขาก็ให้รอรอสามีเขาว่า
เขาบอกว่าพันธาเอกอำนาจบอกว่าการรอคอยสองวันมีความหวังว่าเขาจะกลับมา

เพราะเขาบอกว่ารักแม่รักลูกมากเขาฝากข้อความไว้
เราก็ได้แต่รอฮะ
แต่เขาไม่กลับมาหาแม่และลูกแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งทางครอบครัวมีแต่ความภาคภูมิใจที่เขาเป็นชายชาติทหาร

ในชีวิตของทหารของเขา โอ้โห

อันนี้คือจริงแล้วมีประเด็นเรื่องดราม่าเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร
แม้กระทั่งเมื่อวานนี้เกี่ยวกับศพที่ลอยอยู่กลางทะเล

เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีมีแค่เรือเรือเรือลำเดียว ครับ
ปรากฏเรือคอนเทนเนอร์ซึ่งตอนนี้ก็เกิดอับปางเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเอาศพที่เจอเนี่ยไปตรวจอัตลักษณ์

เบื้องต้นจำนวนทุกอย่างยังเท่าเดิมนะฮะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้คนศูนย์หายอยู่เนี่ยอีกยี่สิบสามชีวิต

ชีวิตเพราะว่าถ้าสมมุติเราดูจริงเนี่ยมันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว

ใช้กำลังกำลังเขาใช้คำว่ากำลังค้นหาเนี่ยอีกยี่สิบสามคน

เสียชีวิตโดยมีการยืนยันอย่างแน่นอนและชัดเจนแล้วเนี่ยหกคน

ผู้รอดชีวิตเจ็ดสิบหกคน
รวมทั้งหมดในการค้นพบทั้งหมดนะฮะแปดสิบสองคนแล้วจากหนึ่งร้อยห้าคน

อันนี้คือที่มาของกองทัพเรือนะฮะ

จุดที่แบบว่าพัดไปนะฮะ

เรือปฏิบัติการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรือหลวง

ต่อหนึ่งหนึ่งสี่ต่อสองเจ็ดศูนย์เนี่ยนะฮะ
ยังเป็นพื้นที่ค้นหาอย่างที่บอก ไปถึงสุราษฎร์ชุมพร ใต้ ถูกต้อง
ตอนนี้เขาขยายไป๑๐๐
แล้วมีการปูพรมนะฮะเดินเท้าค้นหาด้วย
ที่จังหวัดสุราธานี เราก็ยังคงต้องอธิษฐานนะ
ขอให้มีความหวังเนาะ ขอให้เจอ ขอให้มีความหวังขอให้ปาฏิหาริย์ขอ
แล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ทุกคนขอให้แบบว่าอยู่บนเกาะแล้วก็
เจอแบบกำลังแบบมีชีวิตรอดกันทุกคน ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน ขออย่างนั้นจ้า
วันนี้เข้าสู่วันที่ห้าอย่างเต็มตัวเพราะว่าเกิดขึ้นวันอาทิตย์ใช่ไหม

วันอาทิตย์กลางคืนถ้าสมมุติจะนับกันดีคือวันที่ห้าเข้าสู่วันที่หกซ้ำไป